ช่วงนี้ยังมีวันไหลอยู่หลายพื้นที่นะก็ไหลมาจากสงกรานหลักเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าที่ระยองเนี่ยวันไหลวัยรุ่นเนี่ยโห
เอามีดมาฟาดฟันกันไม่ได้สาดน้ำใส่กันอย่างเดียวนะ
จนเลือดเนี่ยสาดเลยคุณผู้ชมไปดูตอนชาวบ้าน
แล้วก็กู้ภัยพยายามช่วยเหลือผู้ชายคนนี้หน่อย

เราต้องเซ็นเซอร์ไว้เลยเพราะเลือดเต็มตัวเลยนะคุณ
มีแต่รอยถูกฟันถูกแทงเนี่ยนะฮะ

คุณผู้ชมฮะกู้ภัยกำลังช่วยการประถมพยาบาล
ห้ามเลือดให้ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบปีนะฮะ
เป็นผู้บาดเจ็บที่นอนฟุบจมกองเลือด

ริมถนนบ้านฉางยายบร้าที่ตะบนสำนักท้อน

หลังถูกวัยรุ่นคู่กรณีคุณไล่ตีไล่ฟัน
มาจากหน้าร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
หนีตายมาถึงห้องพักแบบนี้นะครับ

ก็เนี่ยเกือบสลบอยู่ตรงนี้นะคุณนะ

เจ้าของร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญในจุดเกิดเหตุบอกว่า
คือมันเป็นช่วงงานวันไหลสงกราน

คือระยองเขาก็เป็นวันไหลเหมือนกันคุณ
เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีวันไหลในพื้นที่นะครับ
ช่วงประมาณทุ่มครึ่งเธอกำลังอยู่ในร้านนะ
จู่ก็ได้ยินเสียงเอะอะอยู่หน้าร้าน
รีบออกมาดูฮะเห็นกลุ่มวัยรุ่นยืนกันเต็มไปหมดเลยนะครับ

ไม่นานพากันวิ่งเข้าไปในซอยห้องเช่า
แป๊บเดียวกลุ่มวัยรุ่นเดินออกมาครับ
กว่าจะมารู้อีกทีว่าเกิดเหตุก็ตอนที่เห็นรถกู้ภัยเนี่ย
เข้ามาช่วยเหลือชายวัยยี่สิบที่นอนเลือดอาบหายใจรวยรินนะฮะ
ส่วนสาเหตุโอ้โหสงสัยจะตีกัน
คือหนึ่งเมาสองเล่นน้ำสามกระทบกระทั่ง

แต่เห็นอีกทีเขาเดินกลับกันแล้วแล้วมีคนบาดเจ็บเนี่ยนะครับ
คือตอนนี้คนเจ็บรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนะครับ

เพราะว่าบาดแผลถูกมีดฟันที่ศีรษะกับหน้าอกนะฮะ
คือหลังจากหายดีก็เตรียมเข้าแจ้งความ

ดำเนินคดีกับคู่กรณีต่อไปนะฮะ